มาต่อที่เรื่องรถโดยสารซึ่งมีพฤติกรรมที่ไม่ดีเลยไม่เหมาะสมเลย
มีน้องนักศึกษากลุ่มหนึ่งสิบเอ็ดคนคุณผู้ชมเขาก็ไปขึ้นรถโดยสาร
ตอนขึ้นไปเนี่ยพนักงานบอกว่ารถยังไม่เต็มก็ซื้อตัวไปเต็มราคา
ขึ้นไปปุ๊บรถออกเลยแต่ปรากฏว่ามันเต็มหมดเลย
เขาแก้ปัญหาคือให้นั่งตรงซอกบันไดตรงทางเดินนะครับ
โอ้ยคุณอันตราย สิบเอ็ดคนนะคุณผู้ชม
น้องเขาเลยโพสต์ถามเฟซบุ๊คว่า มันถูกต้องแล้วเหรอ

ถ้าเต็มก็ไม่ควรจะรับน้องกลุ่มนี้ขึ้นไป
คือถ้าเต็มไม่ควรรับเลยนะคะเพราะว่ามันก็อันตรายนะ

ดูดิเขานั่งตรงนี้นั่งตรงซอกบันไดซอกประตูตรงทางเดิน
บางคนก็ต้องยืนก็ขึ้นมาแล้ว
ทำยังไงดี เออนะฮะ ตังค์ก็จ่ายไปแล้ว
มีโพสต์ภาพผู้โดยสารบนรถบัสแน่นเลยครับ
เต็มคันจนบางคนก็ต้องยืนบ้างนั่งตามบันไดบ้าง

ฝากเตือนนะคะไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับใครอีก
นักศึกษา สิบเอ็ด คนของมหาวิทยาลัยขอนแก่นต้องการเดินทางกลับขอนแก่น
โดยขึ้นรถโดยสารจากบขศนครราชศรีมาเส้นทางราชศรีมาอุดร
แล้วถูกกลลวงให้ขึ้นรถจากคนขับที่บอกว่ารถยังไม่เต็ม
แต่พอขึ้นไปรถเต็มทุกที่นั่งแล้วรถก็ออกทันที
โดยไม่สนใจว่าเราจะโอเคหรือเปล่า
แล้วพนักงานเก็บเงินบนรถก็แก้ปัญหา
โดยการให้นักศึกษาแต่ละคนนั้นนั่งตามซอกบันไดตรงพื้นทางเดิน
ยืนก็บ้างนะฮะนั่งก็มีเบียดกับผู้โดยสารคนอื่นบ้างก็มี
อนให้ตรวจสอบหน่อยนะคะแบบนี้ผู้โดยสารควรทำอย่างไร
จ่ายราคาเต็มได้ยืนได้นั่งพื้นได้นั่งเบียด

ฝากหน่อยนะคะศูนย์คุ้มครองผู้บริโภคและรับเรื่องร้องเรียน
หนึ่งห้าแปดสี่ หมายถึงศูนย์ของกรมการขนส่งทางบกนะครับ
ทีนี้พอเรื่องราวมันถูกแชร์ไปเยอะขึ้นเยอะขึ้น
มีการนำเสนอข่าวมีการออกทีวีออกสื่อนะฮะ
ทางด้านของหัวหน้ากลุ่มงานวิชาการสำนักงานขนส่งจังหวัดขอนแก่น
นายธวัชชัยวิริยจิตนะบอกว่ารถทัวร์คันนี้นะ
เป็นรถโดยสารสายนครราชศรีมาอุดรธานีครับที่แล่นผ่านขอนแก่น
โดยทางสำนักงานขนส่งจังหวัดนครราชศรีมาได้เรียกผู้ประกอบการไปพบแล้ว
แล้วก็เปรียบเทียบปรับตามพรบขนส่งทางบก ห้าพัน บาทนะครับ
ขณะที่ขนส่งขอนแก่นก็เข้าไปพบกับนักศึกษาทั้งสิบเอ็ดคน
แล้วก็ไปสอบถามสิ่งที่มันเกิดขึ้นเพื่อจัดการตามขั้นตอนต่อไป
เอาให้หนักเลยนะฮะทั้งคนขับแล้วก็พนักงานประจำรถเลยนะครับ

เพราะไม่ทราบว่าทำครั้งแรกหรือว่าเคยทำมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ